เค
โอเคครับวันนี้สีสันข่าวเช้าตู่มาแล้วครับ
รู้ไหมครับว่าวันนี้นะครับจากเช้าแบบนี้นะครับ
เพราะว่าเวลานี้นะครับเช้าแบบนี้
เราต้องกินแตงโมกินแบบไหนเชิญชมได้เลยครับ
คุณผู้ชมครับร้อนแบบนี้หาแตงโมมาผ่ากินซะหน่อยนะครับ

เอาหนังยางมารัดแล้วก็ผ่าตามหนังยาง

ทำที่หิ้วแต่งแตงโมให้สวยน่ากินจริง

นั่นจะไปไหนแมวอย่างฉันไม่ยอมให้ไปนะ
อย่าดึงอย่าดึงอ้าวอย่าทับฉันสิ

น้องหมาเราวิ่งรอบสระน้ำซะหน่อย

น้ำราดลงไปแต่ทำไมทำไมน้ำไม่ถึงผมสักทีเนาะ

ฝันฝันถากถากเอารังลงมาเอาทีละถาดค่อยบรรจงเก็บ
ราคาถาดละ สามพัน บาทเลยทีเดียวนะครับ
ดูเอาครับคุณผู้ชมครับของชอบนักเปิดพิษดาร
ถ้าเป็นแบบนี้นะทิศเป้ขอบอกคำเดียวว่าอย่างนี้ก็แปลกดีนะครับ